แต่ดิฉันจะบอกว่ามันมีครูท่านหนึ่งเป็นครูศิลปะทำหมวกกันน็อกค่ะ
จริงไม่ธรรมดา หมวกกันน็อกที่เห็นทั่วไปนี่มันธรรมดาเบเบหมวกกันน็อกแล้วยังไง
แต่หมวกกันน็อกที่ครูท่านนี้ทำนะคะเป็นหมวกรูปเหมือน
จะเหมือนอะไรยังไงไปดูกัน

ใจเย็นคุณผู้ชมค่ะตั้งสติดีจะบอกว่าทั้งหมดที่เห็นนี่คือหมวกกันน็อกจริง
ใส่แล้วมองทางไหนอะคะ
มีค่ะมันมีวิธีนะคะแต่จะบอกว่าเป็นหมวกกันน็อกรูปเหมือน
ที่ทำออกมาแล้วเหมือนมากจริง

โอ้โหดูเหงือกสิแดงมากเลยสดมากเลยนะเนี่ย

เคยดูไหมหนังฝรั่งฮอลลีวูดฮอลลีวูด
มันมาจากต่างดาวมันมาบุกโลก

สมัยนั้นนี่ดังมากเล่นกับนี่อาโนชวาสเนสเกอร์

คุณครูคนนี้เขาบอกว่าเขาก็ได้แรงบันดาลใจจากหนังเรื่องนี้แหละ
ก็เลยเอามาทำเป็นหมวกกันน็อกมาตกแต่งมาวาดให้มันสวยงาม

นั่นก็คือคุณสุริยันตันเต็มสินนะคะ
คุณสุริยันบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเคยเป็นครูสอนศิลปะ
แต่อยู่วันหนึ่งเนี่ยนะมีเพื่อนเพื่อนที่เขาขี่รถบิ๊กไบท์คันใหญ่อะเนาะ
แล้วเขาก็จ้างให้ทำหมวกกันน็อกรูปหน้ากากไอรอนแมนให้

ก็เลยอะในเมื่อเรียนศิลปะมาอยู่แล้วก็เลยใช้ความรู้ด้านนี้เนี่ยนะคะ
ลองผิดลองถูกทำหมวกกันน็อกจนสำเร็จ
จากนั้นพอมีคนมาเห็นเพื่อนเขาใส่หมวกกันน็อกโอ้โหคุณเท่านั้นแหละ

จากไหนมาก็เลยเป็นที่นิยมแล้วก็ได้ทำงานเกี่ยวกับหมวกกันน็อกเป็นต้นมาด้วยนะคะ
ก็เลยเอามาสร้างเป็นหมวกกันน็อก
ไปคุยกับคุณสุริยันกันหน่อยค่ะ

แคบลงมากครับโชคดีที่ผมเกิดในยุคนี้ครับ

อะไรเงี้ยครับก็คุยกันรายละเอียด อะไรที่ทำให้เขาตัดสินใจเลือกสินค้าของเรา
ส่วนใหญ่ที่ลูกค้าที่เขาคุยกับผมใน

แต่แต่ผมก็ตั้งใจทำทุกชิ้นที่มันทำออกมา
เพราะว่างานลูกค้า ยังไงมันก็ต้องก็ต้องละเอียดและดีที่สุด
ถึงจะส่งงานได้ไม่ใช่ว่าทำลวกๆแล้วส่งไป
มันจะปากต่อปากเลยครับของแบบนี้

ถูกต้องเนี๊ยบทุกใบนะคะลูกค้าก็เลยชื่นชอบ
ขายดิบขายดีทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะ
ซึ่งหมวกกันน็อกของคุณสุริยันเนี่ยไม่ต้องห่วงนะว่าจะสวยแต่รูป
เพราะเรื่องของคุณภาพก็ได้รับมาตรฐานความปลอดภัยเช่นกันค่ะ

เนี่ยใครที่เป็นคนชอบขี่บิ๊กไบท์หรือขี่มอเตอร์ไซค์ธรรมดา
แต่อยากได้หมวกกระน็อกสวยเนี่ยก็เข้าไปดูได้นะคะ

หรือจะซื้อไปเก็บไปตั้งโชว์ก็ไม่ว่ากัน

หรือสาวกลัวแดดมากก็ซื้อไปใส่กันแดด
ใส่เดินข้างถนนไม่ได้นะคะ
เอาเหรอ ไม่ได้ค่ะ
ถ้าชอบหมวกกันน็อกเก๋แบบนี้เข้าไปดูนะคะ
ขึ้นให้คุณผู้ชมแล้วนะหรือว่าโทรศัพท์ไปศูนย์เก้า
ส่วนเรื่องของราคาก็ขึ้นอยู่กับความยากง่ายของลวดลาย
แล้วก็อุปกรณ์ในการตกแต่งยังไงก็สอบถามกันดูได้เลยนะจ๊ะ
แต่ว่าพวกหมวกกันน็อกทั่วไปแบบนี้คือ
มันสามารถใส่ได้จริงแล้วก็มันถูกต้องด้วย
มันมีความแบบป้องกันได้อย่างดีจริง คือเอาจริงก็คือใส่ได้อะ ได้มาตรฐาน
อะไรต่างแบบนี้เอาไว้เก็บสะสมหรือเอาไว้ดูเล่น
หรือเอาไว้แบบว่าซื้อฝากคนที่บ้าน

อยากได้เป็นลักษณะแบบอื่นก็บอกกันได้เพราะเขาทำตามคำสั่งอยู่แล้ว ถูกต้อง